ข่าวแรกวันนี้ต้องส่งกำลังใจนิดนึง

คุณแม่จูนค่ะได้แจ้งแถลงกับเรานะคะ
บอกว่าพี่เปิ้ลประสบอุบัติเหตุค่ะ
ตกจากการขับเจสสกี

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
ที่แม่จูนค่ะออกมาโพสต์แจ้งข่าวเมื่อเช้านี้ค่ะ
เป็นภาพขณะที่พี่เปิ้ลนาคอนเนี่ยลงแข่งเจสสกีค่ะ
แล้วก็ได้หักหลบเจสสกีอีกคันนึงที่ขับสวนมา
วกกับคลื่นทะเลที่มันค่อนข้างแรงจริง
วินาทีนั้นค่ะเลยทำให้เสียหลักไปชนกับทาวเวอร์ของกรรมการ
ทาเวอร์ของกรรมการเป็นเหมือนแท่นกรรมการที่เขาเอาไว้ดู
ผู้แข่งขันในสนามนะคะ
วินาทีนั้นค่ะทำให้แบบเสียหลักค่ะ
แล้วก็ไปชนกับทาวเวอร์กรรมการอย่างจังเลย

ต้องพักรักษาตัวแบบยาวที่ห้องไอซียู
แม่จูนบอกไว้ว่านะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้
ออก้าลูกชายคนที่สองมีคิวลงแข่งเจสสกีด้วยเช่นกัน

ต่อสายตรงไปเลยถึงแม่จูนเมื่อเช้าช่วงสายที่ผ่านมา
บอกว่าแม่จูเนี่ยนะยังไม่รับโทรศัพท์ค่ะ
คงจะวุ่นวายเนาะกับการจัดการเรื่องราวต่างอยู่ค่ะ

เราเนี่ยก็ขออนุญาตละกันโทรไปสอบถามอีกครั้งหนึ่งละกัน
เพราะว่าทุกคนเป็นห่วงจริง
แฟนบันเทิงไทยรัฐก็ถามกันเข้ามาเยอะนะคะ
ก็ฝากความห่วงใยไปถึงพี่เปิ้ลนาคอนด้วย

ใช่ค่ะแต่ก็เห็นพี่เปิ้ลมีการโพสต์สู่ในอินสตราแกรมด้วย

แล้วก็เดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อเป็นกำลังใจให้พี่เปิ้ลแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ